คนหนึ่งค่อนข้างจะกลางเมาเอาสนับมือใส่ที่มือ
แล้วก็ไปต่อยแฟนสาวที่มาด้วย
พลเมืองดีเขาไปเห็น เขาก็เดินไปถ่ายคลิป ค่ะ
เหมือนจะไปช่วยผู้หญิงที่โดนทำร้ายร่างกาย
แต่ผู้ชายกลางคนนี้ไปต่อยใส่พลเมืองดี

พลเมืองดีเป็นนักมวยเก่าซะด้วย
สอกกลับไปทีนึงพฤติกรรมเปลี่ยนสลบคาพื้น

ไปดูและย้ำว่าฟังเสียงดีนะครับ

เลย
เดี๋ยวนะทำไมตอนที่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วภรรยาเขากรีดร้อง
ไม่ใช่เสียงภรรยาเสียงกรี๊ดเมื่อกี้คือเสียงผู้ชายคนเสื้อขาวนั่นแหละ
เดี๋ยวนะเสียงกรี๊ดนี่คือเสียงผู้ชายเหรอ?

เอาแต่ตอนแรกพี่เขากลางมากเลยนะอันนี้คือช็อตแรกนะคุณผู้ชม
ตอนที่เขาไปเอาสนับมือต่อยเมียน่ะ
อันนี้ก่อนโดนศอกจะมีความกลางนี่จะต่อยเมียตัวเอง
พอเข้าไปหาเรื่องพลเมืองดีที่เขาถ่ายคลิปโดนสอกไปทีนึง
คิ้วแตกสลบกับพื้นพอฟื้นขึ้นมานั่งกรี๊ดอยู่กับพื้น
แล้วเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
อันนี้อันนี้ตอนตอนนี้ก็ยังเนี่ยเนี่ยที่เมียเขาเรียกพี่จินพี่จินยาพี่จิน เนี่ย
พอโดนสอกไปลุกขึ้นมา นั่งกรี๊ดอยู่กับพื้นนะคุณผู้ชม
เพราะเราก็แปลกใจว่าทำไมเขาอาจจะเจ็บแล้วอาจจะเมาหรือเปล่า
ก็เลยแบบร้องโวยวายขึ้นมาแต่ว่าเขาก็ร้องแบบกรี๊ดขึ้นมานะ
เออแต่แฟนสาวเขาภรรยาเขาก็กอดเขาอยู่เห็นไหมฟังเสียงสิ
เนี่ยปลอบกันอยู่เนี่ย

คือกอดเมียเลยอะทุบเมียเลยอะ
เนี่ยเขากรี๊ดอย่างนี้เมียก็บอกนั่งดีนั่งดีนั่งดี
เขาก็นั่งกรี๊ดอยู่อย่างนั้นคุณผู้ชมเออร้องแบบนี้ฮะนะฮะ
แล้วแต่ว่าพลเมืองดีเขาก็ถ่ายคลิปต่อนะ

ใช่แล้วตอนที่กู้ภัยทำแผลให้เขาก็เจ็บนะ

โดนศอกว่าโดนหมัด ยังไง นี่เจ็บจริงเจ็บมากนะเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้มีความกลางเหมือนตอนแรกที่เขาเดินแบบโอ๊ยจะเอายังไงอย่างนู้นอย่างนี้นะ

เจอศอกเดียวเปรี้ยงล้มหงายเงิบเลือดออกแล้วก็กรี๊ดแบบนี้เลย
แต่ทีนี้เนี่ยพอเห็นพี่พลเมืองดีเขาสอกแบบนี้แล้วคุณ

คุณอดิเทพคนที่ศอกนั่นแหละ
คุณอดิเทพคงเจริญบอกว่า

ต้องการจะป้องกันตัว
ต้องการป้องกันตัวเท่านั้นเพราะผู้ชายคนนี้
ไปต่อยเมียใช่ไหมแล้วจะมาต่อยผมด้วย
ผมก็ต้องป้องกันตัวด้วยการสวนกลับ
จะรู้เหมือนกันว่าเขาเจ็บหนักถึงขั้นกับเลือดข้างในสมอง

เพราะจริงแล้วเนี่ยคือที่สอบไป
เพราะผมต้องการป้องกันตัวจริง

ยังอยู่ในเรื่องนี้ที่

กรี๊ดต่อตอนกู้ภัยมาทำแผลก็ยังนอนร้องกรี๊ดอยู่ด้วยความเจ็บปวด

แน่นอนที่เราฟังไปสักครู่

คำถามคืออดิเทพจะมีความผิดทางกฎหมายหรือไม่
ก็มีความผิดไหมอะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเขาก็เหมือนกับทำให้คนอื่นเจ็บอะ
ต่อให้เขาจะบอกว่าป้องกันตัวแต่ต้องบอกก่อนนะว่าพี่อดิเทพคือด้วยความที่เขาเป็นนักมวยเก่า
พอเจอแบบนี้ปุ๊บเขาก็สอบไป อันนี้ต้องฟังเพราะว่าหลายคนสมมติเราไปเจอคนโดนทำร้าย
เราไปช่วยเขาแล้วคนที่จะเข้ามาทำร้ายเราเราไปสอกแล้วเขาบาดเจ็บอย่างนี้
เดี๋ยวมาฟังว่าเรามีความผิดหรือเปล่าเราไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม นะฮะโพสต์คลิปนี่แหละแล้วแคปชั่นก็บอกว่า ค่ะ
มาอย่างเก่าจบอย่างจุดจุดนะฮะก็อธิบายว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
แล้วก็มีช่วงที่เขาร้องกรี๊ดออกมามีโดนสอกเข้าไปอะไรแบบนี้
แล้วทีนี้เนี่ยทนายบอกแบบนี้ว่าถือว่าพลเมืองดีเนี่ยไม่มีความผิด
หมายถึงคุณอดิเทพในคดีนี้ไม่มีความผิด
ทำไมล่ะทนายทำให้คนอื่นเขาเจ็บทำให้คนอื่นเขาเข้าไอซียูนะ
จากรูปการณ์แบบนี้อดิเทพทำไปเพราะป้องกันตัวแล้วถึงว่าสมควรแก่เหตุ
ฉะนั้นผู้ชายเมาคนนี้โดนสอกไปก็เลยเป็นการเจ็บตัวฟรี
เพราะสิ่งที่เขาทำไปเพราะเป็นการป้องกันตัว

มาต่อยพลเมืองดีปรากฏพลเมืองดีฟันศอกกลับไปเปี้ยงเดียวลงไปนอนข้างล่างเลยนะนอนเป็นหมาเลยคราวเนี้ย ทีนี้พลเมืองดี
ช่วยผัวเมียทะเลาะกันจากสนับมือเนี่ยเขาก็เลยถามทนายรณรงค์ว่าเขาจะติดคุกไหมมาตรา หกสิบแปด ครับเขาบอกว่า
ถ้าผู้ใดนะครับจำต้องกระทำการใดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัว ป้องกันตัวของตนหรือของผู้อื่นให้พ้นจาก

เพราะว่าเป็นการกระทำที่สมควรแก่เหตุเพราะป้องกันตัว
เขาดูจากรูปการณ์ก็คือคลิปมันบอกอยู่แล้วว่า
ผู้ชายคนนั้นเข้ามาทำร้ายเขาก่อน ประชิดตัว

นะครับอันนี้ก็อันนี้ตามกฎหมายแล้ว
เราย้อนกลับไปถามคุณอดิเทพล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊กเลย
ว่าทางแฟนของคู่กรณีหมายถึงว่าผู้หญิงเสื้อชมพูในภาพนี้
มีการโทรมาคุยแล้วเดี๋ยวรอให้
ผู้ชายเสื้อขาวคือแฟนของเขาเนี่ยหายดีก่อนเนอะนะฮะ
แล้วก็จะมีการออกมาขอโทษขอโพยไปเจอหน้ากัน

และทางนั้นก็บอกว่าขอให้ลบคลิปทั้งหมดออกจากเฟซบุ๊กได้ไหม
นะฮะก็เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน ค่ะ
เพราะมันเกิดขึ้นจากความเมานะฮะสุดท้ายมันก็บานปลายแบบนี้แหละ
อันนั้นจากความเมาแต่เอาจริงก็เราไม่รู้ว่าเมาเมาอะไรแต่อันนี้